เราดูคลิปไปอะแรงไหม อันไหน?
หมอพรทิพย์ คุณผู้ชมฮะ อ๋อที่โดนไล่ออกจากร้านใช่ไหม
คราวนี้นะครับดูแล้วผมเล่า
เปิดคลิปไปด้วยแล้วผมเล่าย้อนนิดเดียว
นี่แหละครับผู้ชายคนนี้ ตอนแรกเขาอ้างตัวดอมอันนี้เจ้าของร้าน
เขาอ้างตัวว่าเขาเป็นเจ้าของร้านใช่ไหม
ข่าวปรากฏว่าเป็นเชฟ

คือระดับบน หัวหน้าเชฟอะไรอย่างนี้
นี่แหละครับจริงแล้วนะครับ

มาไล่คุณหมอพรทิพย์คุณหญิงหมอเนี่ยกับเพื่อนออกจากร้านเนี่ยนะฮะ
เดาว่ามีคนโทรบอกว่านี่มีคนคล้าย
เนี่ยคุณหญิงหมอพรทิพย์มาที่ร้านนะ
มากับนางสาวมาริกาจิรพันธ์วานิสสลพบุรีภูมิใจไทยน่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นนะครับเก้าโมงเช้า
วันที่ยี่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทย
ผู้ชายคนนี้ก็เข้ามาไล่คุณหญิงหมอนะ
แล้วก็นะอย่างที่เบิร์ตบอกไป
โอ้โหคือเขาบอกเขาไม่พอใจเนี่ย
ท่าทีทางการเมืองจุดยืนทางการเมืองของคุณหญิงหมอนะครับ
นี่แหละโอ้โหเขาบอกเขาไม่พอใจมากเลย
คลิปนี้คลิปนี้ไม่ต้องปล่อยแล้วคนดูเยอะแล้วนะ
หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปครับมีคนมาให้กำลังใจ
มีคนมาให้กำลังใจคุณหญิงหมอครับ
เพียบคนไทยในเบลเยี่ยมมาแบบนี้เลยนะนะครับ
โพสต์บอกว่าคุณหมอคะมาเบลเยี่ยมได้ไหมคะ
ร้านเล็กของหนูยินดีต้อนรับคุณหมอด้วยใจค่ะ
หนูเห็นคลิปแล้วแทบอยากร้องไห้เลยค่ะ
หนูเป็นอีกหนึ่งเสียงที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ด้วยใจจริง
ถึงหนูจะมีไม่มากแต่หนูจะต้อนรับคุณหมอด้วยใจทั้งหมด

โอ้โห คิดว่าคุณหญิงหมอมาตอบไหม?
มาครับมาตอบฮะมาตอบสั้นบอกขอบคุณค่ะ
ไม่รับมันมาทุกสิ่งที่ทำก็กลับเข้าตัวค่ะ
ก็แปลความได้ว่าคือถ้าเราไม่รับสิ่งที่ผู้ชายคนนั้นพูดมา
ไม่รับมาไม่ฟังมานะครับสิ่งเหล่านั้นก็จะกลับไปที่ตัวเขา

ขณะที่นางสาวนัทถามหัฒนาหรือว่าโบนะครับ
ท่านเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองนะโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก
ระบุข้อความบอกว่าคุณหญิงหมอพรทิพย์ฝากข้อมูลให้รับทราบกันดังนี้ค่ะ
เราเป็นเพื่อนเที่ยวถ่ายรูปด้วยกันมานานหมอเป็นใหญ่กล้อง
ทุกปีจะมีทริปต่างประเทศด้วยกัน
ใช้เงินส่วนตัวโอ้นี่แทบจะทุกประเด็นนะ สี่ อืม
ปกติจะไปช่วงนี้เพราะปิดประชุมสภา
ทริปนี้วางแผนมานานเป็นปีแต่บังเอิญปีนี้มีการเลือกตั้ง
ทำให้ช่วงปิดประชุมสภาขยับออก
ห้า หมอและน้องสอสอต่างลาประชุม
ส่วนตัวไม่เคยถือสาไม่โกรธไม่อยากให้มีประเด็นวุ่นวายอะไรอีกไม่
ความขยายประเด็น แต่สิ่งที่นางสาวณัฐฐาเขาข้องใจก็คือไอ้การไม่โหวตให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยไอ้การ
ตให้นายพิธาริมเจริญรัฐเนี่ยนะครับอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ถึงกับสร้างความเกลียดชังให้ผู้สนับสนุนได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ
เอาล่ะคุณผู้ชมต่อจากนี้คือสวจะด่าหน้าแล้วนะ
สวจะดาหน้าออกมาแล้วสวเสรีสุวรรณภานนท์ก่อน
ให้ความเห็นในเรื่องนี้บอกว่าเกิดจากพฤติกรรมคนที่สนับสนุนน่ะ
ขาดเหตุขาดผลขาดความยั้งคิดว่าอะไรควรทำหรือไม่ควรทำ
เพราะคุณเป็นฝ่ายเรียกร้องประชาธิปไตยนะครับ
แต่มาแสดงพฤติกรรมที่ขัดแย้งกับหลักประชาธิปไตย
และหากจะแจ้งความเอาผิดนะครับก็ต้องแจ้งความที่ประเทศไอซ์แลนด์

ขณะที่สวสมชายแสวงการบอกในไลน์กลุ่มสวนะ
เขาให้กำลังใจคุณหมอคุณหญิงหมอกันนะครับ
ทั้งในประเทศไอซแลนด์และประเทศไทย
จึงแนะนำว่าหากนะครับคุณหญิงหมอกลับมาถึงประเทศไทยแล้ว

ไปแจ้งความเอาผิดได้ฐานหมินประมาทและพรบคอมพิวเตอร์
ปรากฏว่าเป็นเชฟจริงมาดอม

ไม่ใช่เจ้าของร้านเจ้าของร้านตัวจริงเป็นชาวต่างชาติครับ
ค่ะทีนี้ได้ฟังความคิดเห็นของสวแล้วใช่ไหม
ขยบมาดูทางฝั่งก้าวไกลหน่อยดีกว่า
คนที่ออกมามาไล่ถ้าเกิดไปเปิดดูก็จะรู้เลยแหละ

เพราะมีโลโก้มีโลโก้ของพักอยู่ชัดเจน

คุณพิธาประธานคณะที่ปรึกษาพักก้าวไกลเนี่ยนะคะ

บอกว่าส่วนตัวนะในฐานะที่ผมเป็นนักการเมือง
ผมอยากจะชวนทุกคนให้มาสร้างสังคมความอดทนอดกลั้น
มีวุฒิภาวะสร้างระบบพักการเมืองที่ตรงไปตรงมา
และมีการระบายในการจำกัดความขัดแย้ง
เพราะวิธีตาต่อตาฟันต่อฟันไม่ช่วยอะไร
คุณพิทาเองถามว่าเคยเจอลักษณะแบบนี้ไหม

การแสดงออกของประชาชนที่คล้ายกันผมก็เคยเจอ
แล้วก็บอกด้วยนะว่าฝั่งที่เป็นคู่กรณีของคุณหญิงหมอน่ะ
จริงเขาเป็นคนที่ชื่นชอบคุณหญิงหมอมาก่อนจำได้ไหม
ที่เขามาไลฟ์ตอนหลัง เคยอ่านหนังสือของคุณหญิงหมอด้วย
เด็กซื้อหนังสือเลยตามเลย
แต่ด้วยระบบที่มันไม่ตรงไปตรงมา

ลองฟังคุณพิทาให้สัมภาษณ์ช่วงนี้หน่อยค่ะ
การทำงานของรัฐสภา ในส่วนตัวนะครับผมก็คิดว่าตาตาต่อตา ฟันต่อฟันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ในส่วนตัวของผมเองเนี่ยก็ในฐานะที่เป็นนักการเมืองก็เข้าใจเวลาที่ลงพื้นที่ ไปที่ต่างจังหวัดนะครับหรือเวลาไปกับครอบครัวบางทีก็ไปที่วัดนะครับก็เจอ การแสดงออกของพี่น้องประชาชนที่คล้ายๆกันซึ่ง

ที่ผ่านมาก็อยากให้ระบบมันดี ถ้าระบบมันดีเนี่ยไอ้เรื่องลักษณะแบบนี้มันก็จะน้อยลง นี่แหละค่ะ คุณพิธามองว่ามันเป็นเรื่องของระบบไง
ถ้าระบบมันดีเรื่องแบบนี้จะน้อยลง
เพราะว่าคนเขาก็มีความรู้สึกว่าเสียงประชาชนที่มาจากการเลือกตั้ง
คุณพิธามองในมุมแบบนั้นมากกว่านะคะ
นิดนึงนะคุณผู้ชมสมมุติว่าสมมุติว่าคุณเป็นผู้สนับสนุนพรรคพรรคนึง

แล้วคุณทำแบบผู้ชายที่เป็นเชฟคนนั้นน่ะ
คุณคิดว่ามันจะเป็นบวกหรือเป็นลบกับพักที่คุณชอบ
เออดอมถามดี ค่ะแต่ทีนี้เนี่ย คุณหญิงหมอดันทุลังเองอะ
เฮ้ย อะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก็ต้องรับสภาพดิถ้าเกิดเจอแบบนี้ น้ำแข็งพูดอย่างนี้ได้ไง
ไม่ได้พูดเองใครพูดคนที่เขาบอกก็คือคุณปารินา
คุณปรินาอดีตสสราชบุรีน่ะออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้
โพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็ติดแฮชแท็กหมอพรทิพย์แฮชแท็กดันทุรังเอง
เอ้า ลองดูข้อความที่คุณปรินาเขียนหน่อยนะคะ
มันเป็นสิทธิ์ของร้านอาหารนะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด
คือไม่ต้อนรับไม่ให้บริการถ้าครั้งแรกเขาไล่ก็ควรรีบไป
ชัดเจนว่าหมอพรทิพย์ดันทุรังอยู่ต่อจึงต้องรับสภาพ
ซึ่งคุณเอ๋ปรินาบอกว่าเห็นภาพแล้วนะ
ไม่ได้รู้สึกเห็นใจแต่รู้สึกเสียดายเงินภาษีประชาชน
ช่วงที่บ้านเมืองกำลังมีปัญหาต้องแก้ไขเยอะ

ยังจะมีอารมณ์มาเล่นดนตรีไทยเอ่อมาเล่นดนตรีไทยที่ไอซ์แลนด์ได้อย่างไรคะ
อันนี้คือในฝากฝั่งของคุณปรินานะคะ อืม
ยังไม่จบกับคุณหญิงหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์
สมาชิกวุฒิสภานะคุณผู้ชมฮะเพราะดราม่ามาอีกแล้วครับ ค่ะอื
เราเคยเห็นใช่ไหมเวลานักท่องเที่ยวที่
สมมุติไปดำน้ำแล้วไปเหยียบหรือไปจับปากการัง
ไม่ได้ ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยนะ

เพราะว่าคุณหญิงหมอเนี่ยโพสต์ภาพในอินสตาแกรม
ท่านโพสต์เองภาพนี้

นอนทับมอสในทุ่งหินลาวาในไอซ์แลนด์
คือมันสำคัญยังไง
มอสเนี่ยในหินลาวามันสำคัญยังไง
คือเขาบอกว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์สวยงามทางธรรมชาติของไอซ์แลนด์
ก็คือลาวามอสบางคนเรียกลาวาฟิลอันนี้คือ
คุณหญิงหมอบอกวันนี้แดดดีก็เลยได้ถ่ายรูปด้วย
มองเหมือนพรมกำมะหยี่นุ่มเป็นก้อนๆตามลักษณะของลาวาจากภูเขาไฟ
แต่พื้นที่นี้เนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นเขตอนุรักษ์ทางธรรมชาติของไอซ์แลนด์
แล้วถ้าไปดูในพื้นที่อื่นมีป้ายเตือนด้วย

คือถ้าไม่มีป้ายเตือนก็ อาจจะ ยกประโยชน์ให้จำเลย เราเราไป เราไม่รู้ เออ
จะไม่รู้ว่าอ๋อเขาห้ามแต่จริงเขาห้ามคุณผู้ชม
เตือนนักท่องเที่ยวเลยนะห้ามเหยียบมอสเป็นอันขาด
นอกจากนี้กระทรวงสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติของไอซ์แลนด์
ก็เคยทำคลิปนี้คลิปรณรงค์เผยแพร่ผ่าน ยูทูบ เมื่อปีหกสอง
ว่าถ้าคุณไปเยือนทุ่งหินลาวาอย่าเดินออกนอกเส้นทางและอย่าเหยียบมอส
แต่คุณหญิงหมอไม่ได้เหยียบแต่นอนทับซะเลย
ในเวลาต่อมาครับคุณหญิงหมอพรทิพย์ลบภาพนั้นไปแล้ว

แต่ก็ยังโพสต์ภาพในเซตเดียวกันเนี่ยในทริปเที่ยวตามปกติเลย
แต่ไม่ได้ชี้แจงกับภาพนี้แต่อย่างใดครับคุณผู้ชม
ก็เดี๋ยวรอดูว่าวันนี้หรือในเวลาอันใกล้นี้
คุณหญิงหมอจะมาชี้แจงหรือแถลงขอโทษอะไรหรือไม่นะครับ